คุณผู้ชมคะมีการพบศพผู้ชายวัยหกสิบเอ็ดปี
บนมานั่งสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะคะ
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยที่ศีรษะมีบาดแผลคล้ายกับการถูกตี
เมืองต้นน่าจะเป็นการถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ

คือตำรวจสนนพวงศ์ไปตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตก่อนในเบื้องต้น
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุจินอายุหกสิบเอ็ดค่ะ

ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินใส่กางเกงยีนขายาวใส่รองเท้าผ้าใบ
ที่ศีรษะมีบาดแผลถูกตีนะคะ
ว่าจะถูกตีด้วยไม้กระโหลกด้านหลังซ้ายเป็นแผลใหญ่เลยอะค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนม้านั่งชาญชาลาที่สองสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ
ข้างร่างของผู้ตายมีถุงกระสอบวางอยู่ใบหนึ่งนะคะ
ในตัวมีเอกสารประจำตัวมีถุงพลาสติกใส่เงินสองร้อยสามสิบเอ็ดบาท
เป็นเงินของสปปลาวกับอินโดนีเซียอย่างละใบ
แล้วก็มีตั๋วรถไฟ มาจากนครราชสีมา ยี่สิบสอง ตุลาคม
มีหมวกแก๊ปตกอยู่ นี่ค่ะสำคัญไม้หน้าสาม
ยาวสักเมตรหนึ่ง คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ไอ้ไม้หน้าสามก็ถูกทิ้งเอาไว้ตรงนั้นด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้ที่บอกอย่างละเอียดก็เพราะว่ามันเป็นหลักฐานทางคดีทั้งหมดค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุแล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ภาพนี้ค่ะ ผู้ก่อเหตุค่ะผู้ชายคนนี้ถือไม้หน้าสามยาวเมตรหนึ่ง
ไม้ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อกี้เลยที่ให้ดูภาพไป
ข้ามทางรถไฟไปจุดที่ผู้ตายนั่งอยู่
แล้วเอาไม้หน้าสามฟาดไปที่ผู้ตายสี่ครั้ง
แล้วชายที่ก่อเหตุก็เดินกลับไปฝั่งตรงกันข้ามของทางรถไฟ
ดูสิคะอยู่ดีเดินมาเอาไม้หน้าสามไปฟาดหัวเขาอะ
เราได้คุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยก็เล่าให้ฟังเนี่ยเห็นไหม
ฟาดเขาตายแล้วก็เดินกลับไปเฉยเลย
ไอ้ไม้ที่ใช้ก่อเหตุก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นไม้หน้าสาม
รอปภบอกว่าจุดที่นายสุจินผู้ตายนั่งอยู่เนี่ยนะคะ
ห่างจากจุดขายตั๋วประมาณสองร้อยเมตร

ตอนเกิดเหตุไม่มีคนเห็นจริง
พอรู้ว่ามีคนตายก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็เลยโหเห็นพฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้าย
คนร้ายมันย่ามใจมากนะคะ เดินแบบค่ะ

เดินกลับออกไปหน้าตาเฉยแบบใจเย็นน่ะ เดินมายังไง เดินมาจากฝั่งนี้แล้วถือไม้มาฟัน
ก่อนครับ อ่า ทีนี้ก็เดินมาวนมาอีก ครับ ถือไม้ ก็
ฟาดข้างหน้าอีกประมาณสี่ห้าทีฟาด
เขาเดินครับใช่เดินนิ่งโยนไม้ทิ้ง
แล้วก็เดินเดินเนี่ยครับเดินลงไปแถวถนนเลยครับ
สองเดือนก่อนเห็นนายสุจินผู้ตายมานั่งอยู่ที่สถานีรถไฟ
พร้อมกระเป๋าใบใหญ่ มันก็คือใบเดียวกันกับที่พบข้างศพเลย
คุณผู้ชมตอนนั้นน่ะนึกว่านายสุจินเป็นผู้โดยสารตกรถก็ไม่ได้
เอกใจอะไรผ่านไปคืนนึงอ้าวยังนั่งอยู่ที่เดิมนั่งอยู่ที่
สถานีรถไฟไม่ยอมไปไหน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ไป
เตือน พอเตือนปุ๊บนายสุจินก็ออกจากพื้นที่ไปแล้วก็ไม่เห็น
อีกเลยนะคะมาเห็นอีกทีก็นี่แหละถูกพบเป็นศพเมื่อ

น้องที่เป็นรอปภเขาก็บอกว่าไม่นอนไม่ได้นะถ้าไม่มี
ตั๋วน่ะที่นี่นอนไม่ได้เฉพาะให้นอนเฉพาะผู้โดยสารที่ว่าเขา
ต้องจะไปพรุ่งนี้เดินทางพรุ่งนี้อ่าแล้วก็จะไม่เขาก็หาย
ไปก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นก็มาเห็นเมื่อคืนนี่แหละ หายไปสองเดือน หายไปสองเดือน
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเห็นผู้ตายนอนตรงนี้ทุกคืน
เลยอะค่ะก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายคนตีกันหันไปเห็นแต่
ไม่กล้าเข้าไปห้ามก็กลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยคาดว่าคน
ก่อเหตุอาจจะเป็นกลุ่มคนขอทานคนเร่ร่อนที่แบ่งผลประโยชน์
กันไม่ลงตัวอะไรหรือเปล่าก็เลย มาทำร้ายกันแบบนี้ครับ
มันใช่อยู่แล้ว แต่แต่ขอทานก็ใช่ อาจจะแบ่งเงินไม่ลงตัว อืมครับ อืม
แต่ทีนี้มันก็มีอยู่ประเด็นนึงที่ยังไม่ค่อย
ตรงกันเท่าไหร่ระหว่างข้อมูลจากชาวบ้านกับข้อมูลของ

เคยเห็นเมื่อสองเดือนก่อน

เสียชีวิตอยู่ที่มานั่งตรงนี้ตัวนี้เลย

ตามหาชายที่ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
ส่วนผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็ต้องประสานญาติ
มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

จะรับศพของผู้เสียชีวิตไปเลยนะคะ